คือเด็กก็ไปด้วยกันสองสามคนรุ่นนี้ค่ะ
แล้วก็ไปเล่นกันแล้วพอดีไอ้เด็กที่ไปด้วยวิ่งกลับมาบอกว่า
คอปเตอร์โดนน้ำแข็ง หัวแตกก็เลยออกไปดู

ก็ยังไม่เห็นน้องก็ไปเจอตรงนู้นคือเขาเอาทิชชู่ห้ามเลือดไว้

ตอนนั้น แผลที่เปิดให้เห็นมันมันเยอะมากจนนับไม่ได้นับ

มันจะเป็นแผลฉีกอะค่ะ
เหมือนกับ มันเป็นเหมือนมีดบาดหลาย ๆ แผลอะ
อยากจะฝากอะไรถึงคนที่ก่อเหตุไหมครับ
ก็ถ้าทำอะไรแล้วเห็นแล้วรู้แล้วลงมาดูสักนิดก็ยังดี
เราไม่ได้อะไรมากมายแค่ว่าลงมาดูเด็กเพราะเด็กเจ็บ
แล้วการที่คุณเล่นแบบนี้มันไม่สมควรการที่คุณจะสาดน้ำไปหาใครก็แบบว่า
ดูสักนิดนึงว่าในน้ำที่คุณจะสาดลงมามันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง

ก็อยากให้มาแสดงตัวมาแสดงความรับผิดชอบนิดนึงก็ยังดีแบบมาขอโทษสักนิดก็ยังดีอะ